คุณผู้ชมคะการเมืองช่วงนี้หลายคนบอกโอ้โหคลาดสายตาไม่ได้จริง
เพราะถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนว่า ไม่เกินเจ็ดพฤษภาคมปีหน้า
สงสัยเราจะได้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันแน่
ทีนี้คนที่ถูกจับตามองมากที่สุดก็คือร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
เพราะเพิ่งจะขอประกาศลาออกจากหัวหน้าพักเศรษฐกิจไทยสดสดร้อนร้อน
และยังมีข่าวลือด้วยว่าสงสัยจะเตรียมไปซบอกพรรคเพื่อไทย
โอ้โหนี่เขาเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะคะติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันเลยค่ะ
ในวงการการเมืองมีอยู่ประโยคนึงที่ถือว่าเป็นอมตะวจี
นั่นคือไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร
ท่ามกลางข่าวลือที่กำลังซุบซิบชั่วโมงนี้
ไม่มีเรื่องไหนน่าสนใจเท่ากับข่าวพรรคเศรษฐกิจไทย
ของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย
ที่พาลูกทีมหนีตายซบบ้านเก่าอย่างพรรคเพื่อไทย
เพื่อความอยู่รอดในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ย้อนกลับไปวันที่ร้อยเอกธรรมนัฐกราบลาลุงป้อม

หลังจากไม่สามารถน็อกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้
แถมยังถูกสวนกลับด้วยการปลดกลางอากาศ

ทำให้ต้องเก็บเสื้อผ้าออกมาตั้งพัก
โดยมีสสติดสอยให้ตามมาด้วยกลุ่มหนึ่ง

สสทั้งสิบหกคนจะต้องย้ายไปซุกพรรคไหนกันบ้าง
บางคนหันไปซบภูมิใจไทย
ขณะที่โซนภาคใต้กลับไปพลังประชารัฐ
ส่วนที่เหลือกลับคืนรังเก่าอย่างพรรคเพื่อไทย
สาเหตุหลักที่เลือกกลับไปตายรังเดิมเพราะรู้ดีว่า
พื้นที่หลักโซนเหนือและอีสานมีโอกาสน้อยมากที่จะชนะพรรคเพื่อไทย
และเมื่อชนะศัตรูไม่ได้ก็ต้องกลายมาเป็นพวกเดียวกัน
อย่างไรก็ตามเกมการเมืองก็เหมือนการเล่นโป๊กเกอร์
ไม่ถึงไพ่ใบสุดท้ายก็ไม่ยอมเผยไตกันเด็ดขาด
ร้อยเอกธรรมนัฐก็เช่นกัน
หากมองถึงสายสัมพันธ์ของร้อยเอกธรรมนัฐกับทักษิณชินวัตร
และเจ๊แดงเยาวภาวงศสวัสดิ์น้องสาวทักษิณ
นับเป็นใบเบิกทางชั้นดีในการคืนรังชนิดที่ใครในพรรคยากที่จะขวาง
ลือกันว่าดีลระหว่างร้อยเอกธรรมนัสกับคนแดนไกลเกิดขึ้นมาระยะหนึ่งแบบเงียบๆ
หลายคนจับสัญญาณได้ว่าร้อยเอกธรรมนัสกำลังหาพื้นที่
ให้บรรดาเลือดแท้ที่สู้มาด้วยกันมีพื้นที่ลงในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ทำให้สสพักเศรษฐกิจไทยในภาคเหนือและอีสานหลายคน
มีความหวังที่จะกลับมาเป็นสสอีกสมัยในสีเสื้อพรรคเพื่อไทย
ต่างจากการสู้ศึกในนามพรรคเศรษฐกิจไทยที่โอกาสสอบตกสูงมาก
ถึงแม้ร้อยเอกธรรมนัฐจะออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่มีดิวกับคนแดนไกล
แต่คนวงในกระซิบว่าให้รอดูแล้วกันว่าถ้าตัวดิวไม่ใช่ตัวผี
การกลับมาสยายปีกในถิ่นเก่ามีขึ้นแน่
ยิ่งร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงออกมาพูดถึงเรื่องนี้เชื่อขนมกินได้
เรื่องนี้ผมตอบแทนได้ เพราะพวกนี้เป็นคนเก่าคนแก่ของพรรคเพื่อไทย
เขาจะมาหรือไม่ผมไม่ทราบ แต่ถ้าจะมาทางพรรคก็ถือเป็นเกียรติใช่ไหมหัวหน้า
จากนี้ก็ต้องจับตาบทบาทของร้อยเอกธรรมนัสว่า
จะเป็นจิ๊กซอที่เติมเต็มพักเพื่อไทย
ให้เดินสู่เป้าหมายแลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดินได้หรือไม่
หรือว่านี่จะเป็นแค่หมากตัวหนึ่งของแผนลับลวงพลางเท่านั้น ก็ต้องจับตารอดูกันต่อไปนะคะว่าสุดท้ายแล้วผลจะออกมาเป็นทิศทาง